พาคุณผู้ชมไปกินอาหารเกาหลีกันดีกว่า
ชอบทานไหมอาหารเกาหลี กำลังกำลังท้องร้องพอดี
อาหารเกาหลีสไตล์เมนูผัดร้อนยอดนิยมอีกหนึ่งเมนู

หลายคนใครดูซีรีส์น่าจะเคยได้ยินชื่อกันนะ

ซึ่งจุดเด่นเขาบอกว่าอยู่ที่ไก่แล้วก็เนื้อสัตว์ต่างที่เอามาผัดคลุกเคล้ากับซอสรสชาติสูตรพิเศษค่ะ
เอาใจคนรักชีสใครหิวแล้วติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นเมนูผัดแบบพิเศษที่ร้านทัคคาบี้ร้านอาหารสไตล์เกาหลีคัดสรรมาเป็นพิเศษ เพื่อต้อนรับหน้าหนาวนี้ค่ะ
ความพิเศษคือนอกจากไก่กับหมูผัดในกระทะใบโต และท็อปปิ้งเพิ่มเติม ทั้งเส้นอุด้ง ราเมงซารี่ ไข่ไก่ ยังมีซุปกิมจิไซส์ S แต่หม้อไม่ S ตามไซส์ รสชาติเข้มข้นรวมมาอยู่ในเมนูนี้ด้วยค่ะ
รับประทานได้ สองถึงสาม คน อิ่มกำลังดี เมื่ออาหารมาเสิร์ฟพร้อมแล้ว ก็จะมีพนักงานมาบริการผัดผัดผัดกระทะร้อนให้ถึงโต๊ะ เรียกได้ว่าลูกค้าสามารถนั่งรอรับประทานแบบสบายๆได้เลยค่ะ
ส่วนซุปกิมจิก็มีบริการอุ่นร้อนถึงที่

พนักงานจะบริการตัดหัวผักกาดและเนื้อหมูในหม้อซุปให้ด้วยค่ะ
ร้านของเราเป็นร้านอาหารเกาหลีในสไตล์ผักครับ
คือให้คุณลูกค้าสามารถเลือกเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆได้
มาใส่ในกระทะแล้วเราก็จะมีบริการแบบผัดที่โต๊ะ
โดยลูกค้าเองเนี่ยก็สามารถแบบเลือกสไตล์ของตัวเอง

โดยแบบมีจุดเด่นหนึ่งที่แบบว่ามาทุกคนชอบชอบกันมากคือเป็นแบบชีส

แล้วก็เป็นชีสตัวใหม่คือเป็นชีสวิว

ที่ทางร้านจะนำมาอุ่นร้อนละลายชีสเยิ้ม

กลิ่นชีสหอมอบอวนชวนน้ำลายสอ
เอาใจคนรักชีสสุดๆไปเลยค่ะ
ก็จะได้ลิ้มลองกับชีสแบบพิเศษ
Gouda cheese หรือว่าที่ทางร้านเรียกว่า cheese wheel นะคะ
ลองทานกับไก่หรือว่าหมูผัดซอส
ยังมีบริการฟรี refill เติมผักกาดแก้ว ซุปสาหร่าย
กิมจิ และทันมูจิ หรือไชเท้าดองได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ฟินเต็มอิ่มกับเมนูกระทะร้อนสไตล์เกาหลี
พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิต
และบัตรเดบิต บี เฟิร์ส ธนาคารกรุงเทพ
และพิเศษรับส่วนลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนู
เมื่อแลกใช้คะแนนสะสมเท่ายอดใช้จ่ายค่ะ

ก็สามารถลดไปเลยเซตนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

สามารถใช้แต้มเท่ายอดใช้จ่ายครับ
โดยไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นสามเซตนี้ สิบห้า
คือลดได้ทุกเซตทุกรายการในร้านเลย
ใครอยากลองมาชิมเมนูผัดร้อนพิเศษสไตล์เกาหลี
ปัจจุบันมี สิบเอ็ด สาขาในกรุงเทพและปริมณฑล
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน